ติดตามกันต่อเลยนะคะ เรื่องความคืบหน้ากรณีที่มีคุณครู
ห้าคนและศิษย์เก่าอีกสองคนร่วมกันข่มขืนเด็กมสองอายุ
สิบสี่ ปี แล้วคือไม่ได้ข่มขืนครั้งเดียวด้วย คือนาน ค่ะ
ให้ครูทั้งห้าคนออกจากราชการแล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้วนะคะ
เรื่องนี้คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็สั่งการ
ไปยังนายชนะสุ่มมาตรผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองช่วยเหลือนักเรียน
ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เกิดเหตุในอำเภอเมืองมุกดาหาร
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยพบว่ามีมูลความผิดวินัยนะคะ
ต่อมาว่าที่ร้อยตรีภูลศักดิ์พระรัตภูมิศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหารก็เลย
สั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
และให้ข้าราชการครูทั้งห้าคนออกจากราชการไว้ก่อนตั้งแต่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทีมข่าวเนี่ยได้รับการเปิดเผยข้อมูลจากเหยื่ออีกรายด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นเหยื่อด้วยที่ถูกครูกลุ่มนี้รุมข่มขืนนะคะ
ซึ่งทีมข่าวก็ได้รับการอนุญาตจากผู้เสียหายและครอบครัว

ตัวของน้องวัยสิบหกปีบอกว่าถูกครูยุทธนาหนึ่งในเจ็ดผู้ต้องหา
ล่อลวงไปข่มขืนที่บ้านพักก่อนเป็นครั้งแรก
ตอนน้องอยู่ประมาณมสามเทอมสอง
ตอนนั้นเนี่ยเป็นคาบว่างประมาณบ่ายสองค่ะ
ถูกครูสั่งให้ไปที่บ้านพักหลังโรงเรียนไปเอากุญแจห้องคอมพิวเตอร์

ตัวเองเนี่ยพยายามขัดขืนไม่ได้เต็มใจแต่สู้แรงไม่ได้

ก็ยังถูกครูยุทธนาข่มขืนเรื่อยมา

ตัวของครูยุทธนาและครูวิพฤษและครูอนุภาพเนี่ยมาด้วยกันเลยนะคะ
เพราะว่าบ้านพักของทั้งสองคนอยู่ใกล้กัน

ถูกกระทำพร้อมกับตัวเองในบ้านหลังดังกล่าวด้วย
และหลังจากนั้นก็ถูกกระทำเรื่อยมา
โดยมีการข่มขู่ต่างนานาให้เกิดความกลัวไม่กล้าบอกใคร
ส่วนทางฝากฝั่งของครอบครัวเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีบอกกับทีมข่าวค่ะ

เพราะกลุ่มครูห้าคนและศิษย์เก่าอีกสองคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยได้รับการประกันตัวไป
ก็กลัวจะมาข่มขู่หรือมายุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
เบื้องต้นตอนนี้ผู้ปกครองก็เลยอยากให้เด็กเนี่ยย้ายไปอยู่โรงเรียนอื่นในภาคการศึกษาหน้า

เพื่อให้ดูแลเด็กทั้งสองคนต่อไปด้วยนะคะ